พาไปที่สุรินพลาซ่ากันหน่อยนะคะมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะ
น้องผู้หญิงอายุสิบหกปีขี่มอเตอร์ไซค์มา
กำลังจะเลี้ยวเข้าสุรินพลาซ่าปรากฏว่ามีรายเดอร์ส่งอาหารนะคะ
ปาดฟ้าบเข้ามาเลยเธอเลยตะโกนเฮ้ย
เธอบอกว่าเธอตะโกนว่าเฮ้ยนะคะเท่านั้นแหละดูสภาพค่ะ
ใคร อะแล้วคุณเป็นใครอะ

สุดท้ายก็ทำร้ายผู้หญิงนะคะ
น้องผู้หญิงก็จะผมสั้นหน่อยอะไรในคลิป

คือมอเตอร์ไซค์สองคันนี้ขี่ตามกันมา

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บ่ายสองโมงสี่สิบนาที
วิทยุกู้ภัยสุรินทร์ได้รับแจ้งเหตุมานะคะ
ว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันจากอุบัติเหตุ

ก็เจอน้องผู้หญิงคนนี้อายุสิบหกปี

ได้รับบาดเจ็บมีแผลฉีกขาดที่จมูกค่ะ

แล้วนะคะน้องเล่าสั้น
บอกว่าตอนเกิดเหตุจะเลี้ยวเข้าสุรินพลาซ่า
ก็เลยตะโกนบอกเฮ้ยแต่ก็ไม่ได้จอดว่า
ไม่มีการเปิดไฟเลี้ยวทั้งที่บอกว่าเปิดไฟเลี้ยวอยู่
เธอบอกเธอตะโกนว่าเฮ้ยเฉยแต่อีกฝ่ายก็ไม่ฟังนะคะ
สุดท้ายก็มีการชกต่อยทำร้ายกันจนเธอล้มลงไปนอนกับพื้น
แล้วก็มีคนแถวนั้นมาช่วยกันห้ามเธอบอกว่าเดี๋ยวถ้าออกจากโรงพยาบาล
เธอก็เลยขี่เลี้ยวไปทางขวาเพื่อจะเข้าซอยแล้วก็สังเกตว่ารายเดอร์พยายามขี่ตามตะโกนด่า

หนูก็เลยคุยไปคุยมาแล้วเขาก็ผลักหนูอีกหนูก็เลยผลักกลับเพื่อป้องกันตัว
ทีนี้เขาก็เลยต่อยหน้าหนูมาค่ะแล้วก็ผลักหนูจนล้มอีกแล้วเขาก็ กดหัวหนูเตะซ้ำเข้าที่ตรงตาตรงจมูกค่ะ
แล้วก็กด กดหัวหนูซ้ำอีกแล้วก็เตะเข้าที่หน้าผาก จนมีคนมาห้ามอะค่ะ
เขาบอกว่าเขาฟิลขาดเขาไม่สนใจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาก็เลยต่อยมา
เขาว่าเขาไม่ผิดหนูเป็นคนเริ่มก่อน
ช่วงหัวค่ำนะคะเหมือนไรเดอร์ติดต่อมายังพ่อของน้องผู้หญิงแล้วว่าเออรู้สึกสำนึกผิดอยากจะขอโทษ
ทางฝั่งพ่อของน้องผู้หญิงบอกว่าลูกสาวกับภรรยายังอารมณ์ร้อนอยู่เดี๋ยวรออารมณ์เย็นแล้วค่อยมาเจอแล้วมาคุยกันดีกว่า

เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายก็แล้วกันค่ะ